พูดถึงภาคใต้คุณผู้ชมนึกถึงพี่ทหารชายแดนใต้
ก็อยากจะส่งกำลังใจเป็นกำลังใจไปให้พี่นะคะ
แต่ว่าเราจะพาไปดูคลิปน่ารักคลิปนี้
ที่พี่ทหารชายแดนภาคใต้เนี่ยเขามีน้ำจิตน้ำใจ
ในการจะช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตนั้นมีค่าเสมอค่ะ
ไม่ว่าจะต้องเสี่ยงภัยแค่ไหนก็ตาม
พี่เขาก็จะเอามือล้วงลงไปในซอกถนนแล้วคีบลูกเจี๊ยบขึ้นมาค่ะ

สุดยอดจริงขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกเจี๊ยบทั้งหลายนะปลอดภัยแล้วนะจ๊ะ
เรื่องราวความน่ารักนี้นะคะโพสต์เอาไว้ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกนะ

พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้บอกว่าแม่ไก่ก้าวผ่านแต่เจ้าลูกก้าวไม่ผ่านจ้า
พี่พลทหารเขาก็ติดแฮชแท็กเอาไว้นะพลทหารสามจังหวัดชายแดนใต้
นี่เป็นคลิปที่พี่ทหารกำลังช่วยเหลือน้องลูกเจี๊ยบที่ตกลงไปในช่องเล็ก
ระหว่างพื้นถนนในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
คุณนึกออกใช่ไหมบนถนนมันจะมีรอยต่อแบบนี้ระหว่างถนนนิดนึง
ระหว่างที่พี่ทหารพยายามจะช่วยลูกเจี๊ยบแม่ไก่ก็พยายามทำอะไรรู้ไหมคะ

ลูกถูกทำร้ายสุดท้ายพี่ๆทหารก็ต้องโอ้โหเสียสละในการช่วยเอามือเนี่ยล้วงลงไปแล้วก็หยิบเจ้าลูกเจี๊ยบทั้งหมดห้าตัวขึ้นมาคืนสู่อ้อมอกของแม่ไก่ได้อย่างปลอดภัยดีจ้า
ก็เป็นเรื่องราวความน่ารักความมีน้ำใจของพี่ทหารชายแดนใต้นะคะ
ขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ทหารชายแดนใต้ทุกนายด้วยนะคะ
ขอให้ปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติแบบยิ่งใหญ่ด้วย